เพราะว่าเบื้องต้นรายงานข่าวที่เข้ามาคือมีเหตุชุลมุนกัน
ระหว่างสองกลุ่มที่มีข้อเรียกร้องแล้วก็จุดยืนที่แตกต่างกัน
เราจะเข้าสายกับทางผู้สื่อข่าวของเราก่อนนะคะ

ครับสถานการณ์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะชุลมุน
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยกลุ่มเครือข่ายเข้ามาปราศัยประกาศจุดยืนว่า
ก็มีการตั้งเวทีประสัยแล้วก็พูด จุดยืนตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมานะครับ
หลังจากที่มีการประกาศจุดยืนแล้วเนี่ยทางกลุ่มของเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยที่เดิมทีประกาศว่าจะไป นัดรวมพลกันที่บริเวณลานพ่อขุนเหมือนกันเนี่ย
ปรากฏว่ามีการเผชิญหน้ากันสักนิดหนึ่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับต้องบอกแบบนี้
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นการมายืนแต่ยังไม่ได้มีการเริ่มชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมของรำคำแหง
ทีนี้ครับก็คือหลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์เริ่มที่จะคุกกุ่น
แล้วก็เจ้าหน้าที่ลดการประทัดด้วยการให้ทางกลุ่มรำคำแหงเนี่ย
ย้ายจุดที่ชุมนุมเนี่ยมาที่หน้าอาคารสำนักงานอธิการบดี
และหลังจากนั้นเนี่ยทางกลุ่มรามคำแหงก็มาตั้งจุด
แล้วก็มารวมพลกันอยู่ที่หน้าสำนักงานอธิการ
หลังจากนั้นเราก็มีการประกาศจุดยืนมีการพูดประสัยถึงการรวมตัวในวันนี้
ก็คือเป็นการแสดงความยินดีกับกลุ่มเพื่อนที่ได้รับการปล่อยตัว
สักพักหนึ่งนะครับไม่นานครับคุณจอมขวัญ
หลังจากนั้นได้มีการจู่กลุ่มของภาคีเครือข่าย
ที่มีการตั้งเวทีประสัยอยู่ที่ลานพ่อขุนเนี่ย
ได้มีการเคลื่อนพลมากันทั้งหมด
แล้วก็เดินมาปะทะกับกลุ่มของแนวร่วมรำคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
ที่มีการพูดผ่านเครื่องขยายเสียงอยู่ที่สำนักงานอธิการบดี

เพราะว่ากลุ่มภาคีเครือข่ายเนี่ยพยายามขับไล่ให้กลุ่มนักศึกษาของรามคำแหงเนี่ย
ออกไปจากพื้นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
กลับกันครับกลุ่มของแนวร่วมรำคำแหงเนี่ยก็ประกาศว่าที่นี่เป็นที่ของเขา
เพราะเขาเป็นนักศึกษาแล้วก็เขามาชุมนุมอย่างสันติวิธีแล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรง
แต่ว่ากลับเป็นของกลุ่มภาคีเครือข่ายเนี่ยเดินเข้าหาอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ
แล้วก็มีการพูดจายั่วยุ
แล้วกำลังของเจ้าหน้าที่ที่วางกำลังไว้หนึ่งกองร้อยเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพอนะครับ
เพราะว่าเกิดการชุลมุนแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นมีกลุ่มนักศึกษาบางคนเนี่ย ได้ได้ได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าถูกชกต่อยก็เกิดการชุลมุนกันไปมาจนตอนนี้สถานการณ์เริ่มที่จะกลับที่คลายแล้ว
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยให้ น้องๆกลุ่มรามคำแหงเนี่ยย้ายไป รวมตัวกันก่อนที่บริเวณหน้าสอนอหัวหมาก
แล้วตอนนี้เหตุการณ์ก็เริ่มที่จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วครับ
ค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะคือถ้าฟังจากที่คุณนัทพงศ์บอก
คือจริงแล้วเนี่ยมันสามารถจะเกิดเหตุได้อยู่แล้วเพราะว่าเขานัดที่เดียวกันถูกไหมคะ
แต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้ว กลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้อง
จริงเขาเขาตั้งใจอยู่รออีกกลุ่มนึงหรือว่ามันเป็นแผนของเขาอยู่แล้ว

เดิมทีเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะกลับหลังจากที่เขาประกาศจุดยืนเสร็จเวลา สิบสี่นาฬิ
เขาก็เลยเปลี่ยนกำหนดการแล้วก็ยืนยันว่าเขาจะปักหลักอยู่ที่นี่
เพื่อรอดูท่าทีของกลุ่มแนวร่วมรำคำแหงว่า
จะมีการแถลงการและจะมีการประกาศจุดยืนอย่างไร
เขาก็เลยเหมือนกับว่าเลือกที่จะอยู่รอ
แต่การอยู่รอของเขาเนี่ยเมื่อสามชั่วโมงที่แล้ว

แล้วก็จะไม่ทำให้เกิดการประทะกัน
เพราะว่านั่นคือไม่คือสิ่งที่
ไม่ใช่สิ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตว่า
แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นครับ
ค่ะส่วนเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะคะ
ที่กำหนดไว้เนี่ยก็คือตามเวลาเขานั่นแหละช่วงเย็นถูกไหมคะ
ตอนที่มาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก่อนที่จะเกิดการชุลมุน
หรือว่าตามไปปะทะกันเนี่ยนะคะตำรวจมีอยู่เยอะไหมคะคุณนัทพงศ์
กองกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยผมเห็นเขาวางไว้หนึ่งกองร้อยนะครับ
เดิมทีผู้กำกับสนหัวหมากเนี่ยบอกไว้มีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนาย
แต่ว่าด้วยด้วยความที่พื้นที่มันกว้างครับคุณจอมขวัญ

เพราะว่าตรงวงเวียนมันจะมีตอกซอกซอยต่างนานา
เขาก็เกรงว่ากลุ่มทั้งสองกลุ่มเนี่ยอาจจะมีการหลบเลี่ยง

กลายเป็นว่าจุดทางหลักที่เป็นทางสัญจรของรถ
กลับมีเจ้าหน้าที่อยู่น้อย
ทำให้กลุ่มภาคีเครือข่ายเนี่ยใช้ช่องทางเนี่ยครับเดินทางเข้ามาหา

ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้ามาป้องกันได้ทัน
ทีนี้ค่ะภาพที่เราเห็นที่สถานีขึ้นให้
เป็นภาพสดจากในพื้นที่นะคะคุณนัทพงศ์
คือตอนนี้ยังมีการเผชิญหน้าคุยกันอยู่เหรอคะ
คือในภาพเราเห็นเฉพาะทางเครือข่ายปกป้องค่ะ

คุยกับเจ้าหน้าที่หรือว่าคุยกับอีกเครือข่ายคะ

แล้วก็เป็นการบอกว่าจะเดินทางกลับไปชุมนุมยังจุดเดิม
แล้วก็จะไม่ขอให้มาเกิดการประทะกัน
แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะยอมเดินทางกลับไปนะครับ

คือกลุ่มขออภัยค่ะเครือข่ายรามประชาธิปไตยเนี่ย

เขาย้ายไปที่สำนักงานอธิการบดี
จังหวะตอนที่กลุ่มปกป้อง

ตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามไหมคะ
มีครับมีการห้ามมีการวางแนวรั้ว

แต่ว่าด้วยด้วยความที่ มีบุคคลค่อนข้างที่จะมากกว่ากำลังของเจ้าหน้าที่ครับ
ทำให้เขาสามารถฝ่าวงของเจ้าหน้าที่มายังป่ามายังกลุ่มของกลุ่ม ที่รามคำแหง
บริเวณหน้าอธิการบดีได้ครับ
ทีนี้พอพอตามกันไปแล้วก็เกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้นที่สำนักงานอธิการบดีเนี่ยนะคะ
ทางกลุ่มเครือข่ายประชาธิปไตยก็ย้ายไปอีกทีคือไปที่สนหัวหมากถูกไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ทางกลุ่มของน้องนักศึกษารามคำแหง
ก็ตอนนี้ได้มีการใช้เครื่องขยายเสียงแล้วก็ประกาศว่าให้เอาน้องกลุ่มนักเรียนมัธยมเนี่ยออกไปก่อน
แล้วกลุ่มรุ่นพี่ที่เป็นแกนนำเนี่ย จะคอย ดูแลความปลอดภัยไม่ให้น้องถูกทำร้าย
แล้วก็ค่อยที่จะลำเลียงอุปกรณ์อย่างเช่นลำโพงเครื่องขยายเสียง
ค่อยเอาออกไปแล้วจนตอนนี้ครับมีการย้ายออกไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่มอรามเนี่ย
ก็จะเป็นกลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกไหมคะ
แล้วตอนนี้ถ้าภาพสดก็คือเหมือนน่าจะเดินไปกลับไปที่ลานพ่อขุนแล้วล่ะ

ทีนี้ในส่วนของทางกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงประชาธิปไตยเนี่ย

คำถามคือว่าตอนตอนจังหวะเท่าที่คุณนัทพงศ์เห็นภาพนะ

คือทางฝั่งนักศึกษาเครือข่ายประชาธิปไตยเองเนี่ยมี
มีการกระทบกระทั่งแล้วมีใครบาดเจ็บอะไรบ้างไหมคะ

เครือข่ายปกป้องมีใครบาดเจ็บอะไรบ้างไหมคะ
เท่าที่ผมสังเกตจังหวะที่มันชุนละมุนนะครับ
ผมเห็นเป็นทางกลุ่มภาคีเครือข่ายเนี่ย
เขาเขาเดินมาแล้วเขาก็ขับไล่บอกให้กลุ่มนักศึกษาเนี่ยออกไป
แต่ทางฝั่งนี้เขาก็บอกว่าเขาจะขอปักหลักอยู่ตรงนี้
เพราะมันคือพื้นที่ของเขามันเลยทำให้เกิดการประทะกัน
จังหวะที่ชนละมุนเนี่ยผมสังเกตเห็นว่ามีน้อง
น่าจะถูกชกหรือว่ามีการชุดละมุนกัน

กลุ่มไหนบาดเจ็บมากกว่ากลุ่มไหนอะไรอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญ
เอาเท่าที่ประเมินจากสายตานะคะ
คือการกระทบกระทั่งกันเนี่ยมันมันมันเป็นเหมือนกับกลุ่มใหญ่กับกลุ่มใหญ่
หรือว่าต่างฝ่ายต่างมีเหมือนกับกลุ่มที่เป็นกาดของตัวเองปะทะกันคะ
เป็นเป็นทางตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มมาปะทะกันมากกว่าครับ

ยายเสียง แล้วก็แล้วก็การการการปะทะกันเนี่ยก็ก็ต้องบอกว่ามันมันโชคดีอย่าง ค่ะ

ไม่มีใครใช้อาวุธหรือไม่มีใครหยิบวัตถุ
บริเวณรอบข้างมาทำร้ายกันต้องบอกว่าโชคดีอย่างหนึ่งครับ
ก็เลยทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย

เท่าที่สังเกตจากสายตาเนี่ยคงไม่คือคงห่างกันแล้วล่ะ
คงจะไม่มีกระทบกระทั่งอะไรกันแล้วใช่ไหมนะ
ตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะ
ครับใช่ครับเพราะตอนนี้ทางกลุ่มของภาคีเครือข่าย
ปกป้องสถาบันเนี่ยยอมยอมยอมฟังเจ้าหน้าที่
แล้วก็เดินกลับไปยังจุดลานพ่อขุนเหมือนเดิมแล้วครับ
แล้วก็แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการประทะกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เขาก็เลยบอกให้ทางกลุ่มของนักศึกษามรามคำแหงเนี่ย
ไปรวมกันอยู่ที่สอนองหัวหมาก
แต่หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเนี่ย

เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีการเดินไปสังเกตทางหน้าสอนอหัวมา
แล้วก็จะเดินกลับมาสังเกตที่บริเวณลานพ่อขุนอีกครั้งหนึ่งอะครับ

ทางเราก็จะลองต่อสายแก่นำของทั้งสองกลุ่ม

สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ

เพื่อที่จะคุยกับทั้งสองกลุ่มแล้วที่มราม
ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
หรือว่ากลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
เดี๋ยวเราลองต่อสายดูสำหรับสถานการณ์ที่รามคำแหงตอนนี้สักครู่ค่ะ